อีกหนึ่งรายการในวันศุกร์นี้นะครับยิ่งใหญ่มากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย
เมื่อวานครับนักชกไทยนะครับนักสู้ไทยสามคน

แล้วก็มีการฝึกซ้อมกันในช่วงสายให้แฟนได้ทำข่าวกันด้วยครับ
นี่ขนาดยังไม่เริ่มของจริงก็คึกคักแล้วนะ
ครับก็เป็นการที่น่าสร้างสีสันในวันศุกร์นี้ได้เป็นอย่างดี
เฉพาะมีแชมป์โลกเป็นคนไทยนะครับ
คนนี่ไม่ใช่มีแค่นี้ในรายการนะครับ

แต่ว่านี่คือสามตัวนำนะครับที่จะขึ้นชก

คนนี้แชมป์โลกนะครับในรุ่นสตอเวท
แล้วก็ยอดสนานสิทธิ์ยอดคงนะครับ
ใครดูมวยสากลสมัครเล่นรู้ดีอดีตแชมป์โลก

แล้วก็ครูตองชนพัฒน์วิรัชชัยนะครับ
ในย่านสุขุมวิทหกสิบเก้า ก่อนจะลงแข่งขันจริงในวันศุกร์นี้
ทั้งสามคนก็เชิญชวนให้แฟนนะครับร่วมเชียร์วันพรุ่งนี้
และมั่นใจว่าด้วยเสียงเชียร์จะช่วยพวกเขานั้นสร้างประวัติศาสตร์
จารึกว่าศิลปะการต่อสู้และนักสู้ของไทยนั้นเป็นที่หนึ่งของโลกครับ
หรือว่าประจันหน้ากันนี่แหละให้คู่ต่อสู้ของแต่ละคู่ได้พบกัน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเผชิญหน้ากันแล้วก็มีแฟนเข้าไป
โอ้โหหนาตาเลยทีเดียวนะเมื่อวานนี้งานนี้คึกคักมาก
ไฮไลท์ครับอยู่ในรุ่นของการชิงช้ำโลกรุ่นสตอเวท
ระหว่างเดชดำรงสอำนวยโชคนะครับแชมป์โลกชาวไทย
ซึ่งก็เชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิดนะครับซึ่งครั้งนี้เป็นการขึ้นเวทีครั้งแรก
บนแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเองซึ่งก็เป็นแชมป์โลกชาวไทย
จากจังหวัดตรังนี่แหละครับ นอกจากนี้นะครับยังมีนักชกชาวไทย
ขึ้นสังเวียนอีกหลายรายเช่นยอดสนั่นสิทธิยอดทง
จะพบกับเทรสโคซาวจากกัมพูชาในรุ่นแคชเวท หกสิบสอง กิโลกรัม
รวมถึงชนพัฒน์วิรัชชัยจะพบกับคาลินออง
จากเมียนมาร์ในรุ่นไลท์เวทเจ็ดสิบ
จุดสี่ ถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลก
สำหรับเดชดำรงสออำนวยสิริโชคเข้ามาครั้งนี้มาเป็นแชมป์นะครับ

อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานก็คือการปรากฏตัวของทีมวอเล็กบอลหญิงนะครับ
ในชุดลุยโอลิมปิกที่ถึงแม้จะไม่ได้ไปแต่ก็มีความยินดีกลับมา
เพราะว่าได้รับเงินอัดฉีดจากบรรดาสปอนเซอร์นะครับ

เป็นการสร้างกระแสให้กับสองกีฬามารวมกันนะครับ
แฟนเยอะมากครับก็มอบให้บอกว่าเป็นกำลังใจนะครับ
แล้วก็คุณชาตรีก็ยังหวังว่าเดชดำรงนี่แหละครับจะเป็นตัวแทนชาวไทยในการโค่นนักสู้จากญี่ปุ่นเพื่อล้างตาให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยครับ เดชดำรงเขาจะป้องกันศักดิ์ศรีเมืองไทย
ประเทศไทยเป็นประเทศนักสู้ เราเราโดนโกงที่ญี่ปุ่นจากทีมชาติวอลเลย์บอล เด็ดดำรงจะโชว์ ในเวทีโลก คนไทยเป็นสุดยอดขนาดไหน
มีการจัดการแข่งขันครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่
พรุ่งนี้มาให้ติดตามกันนะครับในช่วงของข่าวเช้า
แต่ย้ำอีกครั้งใครที่ยังไม่มีบัตร
นะครับคู่เอกเดชดำรงเจอกับโยทิตากะนาอิโตะหรือว่าฉายาก็คือโดบิตะนะครับ
หน้าตาอาจจะไม่ค่อยเหมือนแต่สไตล์การสู้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับ
ก็จากการแข่งขันกัน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ บัตรราคา สามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
มาเล่นให้ชมกันใครไปไม่ได้เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีติดตามการถ่ายสดได้
ตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไปครับ